อันนี้เป็นอุบัติเหตุที่คนให้ความสนใจมากที่สุด
เพราะว่ารุนแรงแล้วก็น่ากลัวที่สุด
ตั้งแต่เริ่มสงกรานมา

รถทัวร์สองชั้นที่ไฟไหม้แล้วก็
ระเบิดตลอดเวลาลุกไหม้แบบนี้
ในนั้นเป็นเด็กสองคนนะฮะ

จะนั่งจากขอนแก่นมาลงโคราชเท่านั้นเอง
แล้วจะมาฉลองวันเกิดลูกอายุหกขวบ โอ้โห
มาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นซะก่อนนะคุณผู้ชมครับ
จากหน่วยกู้ภัยพุทธยานสมาคมจุดอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นฮะ
ขณะเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับจากอุบัติเหตุรถทัวร์สองชั้น
ของบริษัท สี่ศูนย์เจ็ด พัฒนาจำกัด
ไฟไหม้นะครับที่อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น
เมื่อกลางดึกวันที่สิบสามเมษายนสงกรานพอดี
ไฟสงบเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบครับ
ไปพบผู้เสียชีวิตในซากรถห้าคนผู้ใหญ่สามเด็กสอง
ทั้งหมดเสียชีวิตอยู่บนชั้นสองของรถนะครับ
โดยสี่ศพเนี่ยอยู่ด้านหลังคุณผู้ชมอยู่ด้านหลังฝั่งขวา
ถ้าจะให้ผมสันนิษฐานคือทุกคนเนี่ยหนีไปซุกกันอยู่ตรงนั้นนะฮะ
แล้วก็เป็นจุดเดียวกับที่เด็กสองคนเสียชีวิตในสี่คนนั้นด้วย
ส่วนอีกคนเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่ด้านหน้าของตัวรถครับ ครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยทราบชื่อผู้เสียชีวิตคนเดียวนะฮะ
คือนางสาวสุกัญญาเกรดหอมเธออายุยี่สิบปี
ส่วนคนอื่นคุณผู้ชมครับสภาพศพไฟไหม้นะ
คือบางทีมันจำไม่ได้ดูไม่ออกว่าเป็นใคร
ต้องรอตรวจสอบอัตลักษณ์ครับ
ล่าสุดครับมีญาติของผู้เสียชีวิตชื่อนายวรพงศ์เสริมทรง
อายุสี่สิบสี่ปีติดต่อมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีแล้วมาบอกว่า
ตัวพี่เขาเนี่ยเป็นพี่เขยของหนึ่งในผู้เสียชีวิต
คือนางสาวปรางทองกาล้อมอายุยี่สิบสี่ปี
ซึ่งเธอเสียชีวิตพร้อมกับลูกสาวคุณผู้ชมดูภาพ
โอ้ลูกเอ้ยนะ
คือลูกสาวคือเด็กหญิงปวรรัฐหกขวบเท่านั้นเอง
คือลุงวรพงศ์เนี่ยเล่าบอกว่าเล่าแบบสุดสลดอะ
บอกว่าเมื่อวานนี้นะหลานสะพ้ายพาหลานนั่งรถทัวร์
คุณผู้ชมครับขอนแก่นจะไปลงโคราชเท่านั้นเอง

เพราะว่าเมื่อวานนี้วันที่สิบสามเมษายนวันเกิดเหตุ
พอเช้าไปรุ่งเช้ามันจะเป็นวันเกิดของน้องปวรรัฐพอดีไง
แต่ไปไม่ถึงวันเกิด ไปไม่ถึง
ทั้งคู่ตีตัวนั่งชั้นสองนั่งอยู่หลังรถฮะ
ซึ่งตอนที่ทั้งคู่ขึ้นไปจากกระนวลนะคุณรู้ไหม ครับ
ลุงกับป้ายังมาส่งโบกมือบ๊ายบายกันอยู่เลย

จนมาทราบว่ารถประสบอุบัติเหตุ
รีบโทรหาหลานติดต่อไม่ได้แล้วครับไฟมันไหม้แล้วครับคุณ
นะครับกระทั่งมารู้ว่าหลานเสียชีวิตไปกับลูก
ในวันเกิดของลูกสาวครับคุณผู้ชมดูสิครับ

ทีนี้เนี่ยการตรวจสอบสาเหตุเนี่ย
เบื้องต้นเหมือนกับว่าเป็นเหตุการณ์ยางระเบิด
ทำให้เกิดเพลิงไหม้แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

จะเปลี่ยนยางมาก่อนสงกรานนี่เองนะครับ
มาก่อนจากอำเภอเมืองขอนแก่น
พอถึงช่วงก่อนเข้าเขตอำเภอบ้านแฮดเนี่ยนะ
ยางรถด้านหลังฝั่งขวามันเกิดระเบิด

เหตุผลทำไมคนที่อยู่ด้านหลังเสียชีวิตกันเยอะ
เพราะไฟมันไหม้จากด้านหลังนะฮะ
หลังจากเกิดเพลิงไหม้ นะฮะ
ทีนี้คนขับเองก็พยายามที่จะประคองรถ

คุณผู้ชมดูภาพกราฟิกตามไปด้วย
จากนั้นเนี่ยรีบเปิดประตูให้ผู้โดยสารลง

แต่ไฟลุกที่ห้องเครื่องด้านหลังแล้วนะครับ

ทำให้ผู้โดยสารบางส่วนที่อยู่บนรถ
โดยเฉพาะคนที่อยู่ข้างหลังลงไม่ทัน

ทีมข่าวไปคุยกันกับกลุ่มผู้รอดชีวิต
เขาบอกว่าตอนนั้นทุกคนส่วนใหญ่

เพราะมีเสียงดังตุ้มตุ้มขึ้นมาจากข้างหลัง

คนก็หลับอยู่งวงเงียงวงเงียตื่นมา

ตอนนี้โอละหมานแล้วคุณผู้ชมนะฮะ
อลละหมานเป็นอย่างมากเลยนะฮะเอาเรา
ไปฟังเสียงของหนึ่งในผู้รอดชีวิตหน่อยนะฮะ ได้ยินเสียงยางรถระเบิดครับ แล้ว
ก็คือเรานั่งอยู่ชั้นล่าง

ห้องที่ เรานั่งกับน้องผู้ชาย
ที่มาจากอำเภอเดียวกัน

แล้วอย่างนี้เราเราไม่เหลือแล้วค่ะ
คือไฟมันพุ่งใส่เลยพี่เบิร์ดปุ้ยไฟมันแลบเข้ามาทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะอะไร
ก๊าซมันจะลอยไปช่องทางต่างแบบกระจายมันเป็นก๊าซไงนะฮะ
ทีนี้พอมันลอยขึ้นไปไฟมันไปด้วยทำให้ไฟมันฟุ้งกระจายไปในรถแบบเร็วมาก
อย่างที่คนเขาเล่าเมื่อกี้พอเปิดปุ๊บไฟมันวิ่งเข้าหาเลย
คือมันไปตามแก๊สที่มันอากาศที่มันลอยไปด้วยนะฮะประกอบกับหลังรถเองพบว่ามันมีรถจักรยานยนต์
ที่บรรทุกมาอยู่ในช่องเก็บของด้วยซึ่งในถังของรถมันมีน้ำมันเบนซินอยู่
มันก็เลยกลายเป็นเชื้อเพลิงทำให้มันดังระเบิดตุ๊บขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ด้วยเหรอครับ ได้ ได้ค่ะเพราะว่ารถทัวร์สองชั้นเนี่ยมันจะมีช่องกว้างๆ ขนของ

คือเราเข้าใจว่าขนส่งเขารับขนส่งไปด้วยกับผู้โดยสาร
ก็ไม่ได้ไม่น่าจะมีข้อห้ามนะคะใช่
เพราะว่ารถทัวร์แบบนี้เนี่ยคือ
ส่วนหนึ่งเขาทำธุรกิจคือรับส่งของได้ด้วย
เพราะตอนเด็กสมัยเด็กที่ฉันอยู่ต่างจังหวัด
เนี่ยก็ฝากมากับรถทัวร์ไปใช่ไหม
แล้วก็เสียค่าบริการปกติเหมือนกับบริษัทขนส่งปัจจุบัน

เพราะว่าไอ้ของอื่นพี่ไม่ติดใจ
แต่เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเนี่ย
ผมว่ารถนี้มันไม่ใช่สำหรับจะขนมอเตอร์ไซค์
แล้วกลายเป็นว่าสิ่งที่มันขนไป
มันกลายทำให้เหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้หนักมากขึ้น
เพราะน้ำมันเบนซินพอกับไฟมันระเบิดหนักขึ้น
ทำให้การเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้มันรุนแรงมากขึ้น
ก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต

ก็คนขับโดนแจ้งข้อหาไป
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ก็จะส่งไปตรวจด้วยว่าคนขับมีการดื่มแอลกอฮอล์มาหรือไม่
มีการเสพสารเสพติดมาหรือไม่

ในส่วนที่เป็นเรื่องของความผิดปกติในร่างกายของคนขับ

แล้วก็ต้องตรวจสอบเพิ่งเปลี่ยนยางมาอืม

ข้อกำหนดเขาให้บรรทุกมอเตอร์ไซค์ได้หรือเปล่า
กับรถที่มีผู้โดยสารแน่นช่วงเทศกาลแบบนี้
ต้องตรวจสอบแล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องด้วย
ขอให้ทุกคนนอกจากสุขภาพดีแล้ว
ปลอดภัยจากอุบัติเหตุด้วยแล้วกันนะ ฟังแล้วเศร้าจังเลย ใช่ครับ อืม